พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่โครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีแม่ค้าค่ะแย่งตบแย่งกันเรื่องของผักนะคะ
มีการลงไม้ลงมือตบกันด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เสียหาย

ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าป้าหัวเขียว

กล้องวงจรปิดสามารถที่จะจับภาพได้อย่างชัดเจนเลย
คนที่ไปลงมือตบเขาเนี่ยเรียกว่าป้าหัวเขียว
ปลีเข้าไปเลยค่ะไปหาแม่ค้าที่เขายืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์เห็นไหม
แล้วก็ไปกระชากถุงผักของเขาวางลงกับพื้นคว่างลงกับพื้น
แล้วก็ตบหัวถีบเข้าไปที่ด้านหลังจนเธอเกือบล้มลงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปก็คือจุดขายผักโครงการหลวงในจังหวัดเชียงใหม่

จริงแล้วคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยแม่ค้าท่านนี้
ขายผักอยู่ที่ตลาดแม่เหี่ยขายมาแล้วสักประมาณสิบหกสิบเจ็ดปี
และทุกวันป้าคนที่โดนตบเนี่ยแกจะมารับผักที่โครงการหลวงนี่แหละค่ะ
เพื่อที่จะเอาผักไปขายต่อที่ตลาดแม่เหียบ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุแม่ค้าก็มารับผักเหมือนตามปกติ
แล้วก็เอาผักมาวางไว้กับพื้น
เพื่อเตรียมที่จะจัดใส่ตระก้าหลังเบาะรถมอเตอร์ไซค

ปรากฏว่าป้าหัวเขียวป้ามือตบเนี่ยนะคะ
มาหยิบผักที่แม่ค้าวางไว้แล้วก็บอกว่าซื้อแล้ว
แล้วไปเอื้อมมือหยิบผักกลับมาทำให้
นี่แหละเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกันตามคลิปเลยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้คุณป้าที่เป็นผู้เสียหาย
ชื่อว่านางทองภูลเมฆคราอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเมื่อวานนี้เดินทางไปพร้อมลูกสาว
ไปแจ้งความที่โรงพักเมืองเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณป้าหัวเสียที่โดนตบเนี่ยนะคะ
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าต้นเหตุมาจาก
ตนเองเข้าไปคัดเลือกผัก
แล้วไปเจอผู้หญิงมือตบที่เราเรียกกันว่าป้าหัวเขียว
ซึ่งชาวเน็ตเขาตั้งฉายาให้แบบนี้นะคะ
จากนั้นก็มีปากเสียงกันเรื่องของการแย่งผักที่จะนำมาขาย
จนกระทั่งคิดเงินเสร็จระหว่างที่กำลังนำผักจะไปขึ้นรถเนี่ยนะ
ผู้หญิงที่ได้ฉายาว่าเป็นป้าหัวเขียวเนี่ย
เดินเข้ามาเลยนะปลีเข้ามา
ทำร้ายเนี่ยคุณป้าทองภูลแล้วปรากฏว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาแยกตัวออกไปนะคะ
สุดท้ายก็ขึ้นโรงขึ้นศาลกันแล้วค่ะ
คือเขามีการด่าทอกันด้วยการแบบใช้คำพูดเหยียด
เหยียดเรื่องการศึกษาด่าถึงว่าแบบ
ลูกไม่รักเลี้ยงลูกไม่ดีคือไปกันใหญ่เลย ค่ะ

แม่ก็ไปแย่งมามาไว้มุมของใครของมัน
พอพอแม่ไปวิ่งไปจับเอาผักกลับมาอีก
เขาไปจับของแม่แม่ก็บอกว่านี่ของป้านะ

เขาเขาก็ไม่อยากจะปล่อยมือป้า

แล้วเขาก็ปล่อยไปแล้วเลิกลาต่อกันแล้ว

พอป้าคิดเงินเสร็จเขาก็คิดเงินเสร็จ
พอมาถึงรถป้าก็มัดผักของป้าตามธรรมดาของป้า
เขาเดินมาเขาไม่พอใจเขาแบบ

ป้าก็บอกว่าป้าก็พูดพ่อแล้ว
ป้าก็บอกว่านี่ของป้านะ
อย่ามาเอาของป้านะป้าเขาพูดเพราะแล้ว
ต่อจากนั้นเขาก็ด่าป้าใหญ่เลย

เขาก็ผลักป้าถีบป้าอย่างนี้แหละ
ตบหัวป้าด้วยมั้งป้าตอนนั้นป้าก็
แบบไม่รู้มาทางไหนก็ไม่รู้อะเนาะ
สุดท้ายแล้วก็เป็นคดีความกันไปเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเองก็ได้มีการสอบปากคำ
แล้วก็บันทึกทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากนี้เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ออกหมายเรียกคนที่ปรากฏในคลิปนะคะ
สอบปากคำแล้วไปดำเนินคดีตามกฎหมายเห็นไหม
จากเรื่องไม่เป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องจนได้
ต้องขึ้นโรงพักกันแบบนี้เป็นคดีความแบบนี้ค่ะ

คือด่าแรงเอางี้ดีกว่านะคะ